วันนี้คณะกรรมการปปชได้เปิดเผยบัญชี
หนี้สินและทรัพย์สินของสอสอเพิ่มอีกแปดสิบคนนะครับ
โดยในการเปิดเผยครั้งนี้พบว่า
มีการประเมินมูลค่าของทรัพย์สินที่ครอบครองกันไว้ค่อนข้างสูง
จนทำให้ปปชเตรียมขอตรวจสอบทรัพย์สินเหล่านั้น

กลายเป็นบุคคลที่มีทรัพย์สินอื่นมากที่สุด
ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชที่ออกมาเปิดกรุสมบัติสอสอเพิ่มเติมจำนวน แปดสิบ คน
สำหรับนายคทาเทพเตชเดชเรืองกุล
สสป้ายแดงจากภักดิ์พลังไทยรักไทย
มีทรัพย์สินอื่นกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ในจำนวนนี้เป็นโคตรเหล็กไหลมูลค่าเจ็ดร้อยล้านบาท
มหาเหล็กไหล สามร้อย ล้านบาท
และอุกาบาทหรืออุกามณีดำมูลค่าสิบล้านบาท
นายคทาเทพเล่าที่มาที่ไปถึงทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลของตัวเองว่า
ได้โคตรเหล็กไหลมาจากชาวบ้านเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
เมื่อได้มาก็นำมาบูชาได้เกิดเรื่องดีๆขึ้นมากมายภายในเวลาไม่กี่เดือน
และภายในไม่ถึงปีชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมาก
เสี่ยงทายขออะไรก็มักจะสมหวัง
ซึ่งเคยมีผู้ที่ชื่นชมเหล็กไหลจากต่างประเทศมาติดต่อขอซื้อในราคา เจ็ดร้อย ล้านบาทแต่ไม่ขาย
หัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทยที่แจงบัญชีทรัพย์สิน หนึ่งพันแปด ล้านบาท
ครอบครองชุดเบนจภาคีสองชุดมูลค่าชุดละหนึ่งร้อยล้านบาท
สมเด็จพระวัดละคังพิมพ์ใหญ่อีกหลายองค์มูลค่าองค์ละ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท
นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยศิลปะล้านนา
มูลค่า สามสิบ ล้านบาท โดยนายชัชวาลได้แนบใบรับรองพระแท้
มาแสดงต่อปปชด้วย
หัวหน้าพักเล็กอีกหนึ่งคนที่อู้ฟู้ไม่น้อยหน้า
คือนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย
แจงบัญชีทรัพย์สินรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
ในจำนวนนี้เป็นพระเครื่องกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
รายการที่เสียเต้ยื่นต่อปปช.
ทำเอาบรรดาเซียนพระถึงกับตกใจ
เพราะมีพระเครื่องหายากหลายรายการ
เช่นพระกริ่งปวเรศทองคำ ห้าสิบ ล้านบาท
พระสมเด็จไกรเซอร์ทองคำ สามสิบ ล้านบาท
พระสมเด็จวัดระคัง สี่สิบ ล้านบาท
และพระร่วงลางปืน สิบสอง ล้านบาท
ยื่นบัญชีทรัพย์สินในมูลค่าที่สูงเช่นนี้
วงในปปชเปิดเผยด้วยว่า
ในกรณีบุคคลที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินอื่น
ที่ตีมูลค่าสูงอย่างพระเครื่องหายาก
แต่ไม่มีการยื่นใบรับรองพระแท้มานั้นอาจเป็นเหตุ
ทำให้สงสัยถึงความมีอยู่จริงของทรัพย์สินได้ว่า

สามารถที่จะขอตรวจสอบทรัพย์สินเหล่านั้นได้

จะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้น
มาตรวจสอบอย่างเข้มข้นต่อไป

เพื่อเข้ารับตำแหน่งสอสอในครั้งนี้
ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากในอดีต
เพราะพบว่ามีการประเมินมูลค่าทรัพย์สินที่สูงมาก

จะกลายเป็นช่องในการฟอกเงินที่ได้มา

ที่จะต้องตรวจสอบต่อไป ข่าวไทยรัฐทีวี